ว่ากันด้วยเรื่องของการเมืองสืบเนื่องจากการแบ่งเขตเลือกตั้งสสของกกตกันหน่อย
แบ่งเขตเสร็จเรียบร้อยแล้วเขตเลือกตั้งสสลดลง
สสเขตจากสามร้อยเจ็ดสิบห้าเขตเนี่ยเหลือสามร้อยห้าสิบ
ทีนี้พักการเมืองที่เขามองว่าการแบ่งเขตในครั้งนี้มันดูไม่เป็นธรรม
ไม่ชอบทำแบ่งเขตแบบแปลกไปแบ่งเขตเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับภาคการเมืองไหนหรือเปล่า
มีใบสั่งจากใครมาหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหคอสชเนี่ยก็หมู่บ้านกระสุนตกอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะนักข่าวก็ต้องถามแต่ประเด็นนี้แหละ ต้องถาม่ นายกรัฐมนตรีไง ใช
ให้ตอบคำถามว่ารู้เรื่องไหมเกี่ยวไหมมีใบสั่งไหม
ก็ขนาดนายกไปต่างประเทศมาเนี่ยนะกลับมาเนี่ยสงสัยอ่านหนังสือพิมพ์เยอะ
วันนี้มีประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติที่ทำเนียบรัฐบาล
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคสชก็เป็นประธานการประชุม
นี่ฮะ ก็ปรากฏว่าเขามีการไลฟ์เฟซบุ๊กถ่ายทอดสดน่ะในห้องประชุมอะ
โดยสภาพัฒน์ถ่ายทอดสดตลอดการประชุมเลย พลเอกประยุทธ์ช่วงการประชุมก็พูดถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้
บางช่วงบางตอน ได้พูดถึงการถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องแบ่งเขตเลือกตั้งสส
โดยบอกว่าเนี่ยไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวอะไรเลยนะแต่ต้องมาถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำให้เกิดการเสียเปรียบได้เปรียบอย่างนู้นอย่างนี้
ความจริงแล้วจะแบ่งเขตแบบไหนถ้าประชาชนเลือกเขาก็เลือก ไม่เลือกเขาก็ไม่เลือก
พลเอกประยุทธ์ยังได้กล่าวไปถึงเรื่องการทำงานของสื่อด้วย

ก็ว่าตามกติกาถ้าบอกว่าผิดมันถูกผมไม่รู้อะ
ผมจะไปรู้อะไรผมนายกจะไปรู้เรื่องแมทเทจอะ
ไม่เกี่ยวหรอกใครได้ใครเสียก็ว่าไป

ประชากรที่เพิ่มขึ้นนะกับพื้นที่
สี่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยกูจะเอาแบบเดิมตลอดอะเพราะไอ้นี่มันติดพื้นที่อยู่แบบเดิมตลอดอะ ไม่ว่าจะปรับยังไงตั้งยังไง แก้ยังไง

มันก็ยังไงก็ไม่จะพักไหนไม่ได้ทั้งนั้นนะก็แล้วแต่

จะเหมือนบอกว่าแหม่สื่อก็ถามอยู่นั่นแหละ

ไม่ได้รังเกียจนะ แต่รำคาญอะไรอย่างนี้นะ
ก็ไม่แน่ใจว่าท่านนายกรัฐมนตรีรู้ไหมว่าสดผ่าน เฟซบุ๊ก ของสภาพัฒน์ไง
ตอบได้เลยฮะว่าไม่รู้ฮะ เพราะถ้ารู้ต้องเป็นลุงตู่โซเชียลฮะ
เพราะออกมาหลังจากประชุมเสร็จก็เห็นนักข่าวของเราเนี่ย
คุณระพีพันธ์ยืนอยู่ข้างเนี่ย บอกว่าก็พูดอีกแบบหนึ่ง
ก็จะซอฟต์เบาลงหน่อย
ก็อาจจะเครียดด้วยนะอาจจะเห็นข่าวตามคอลัมนิสต์
หนังสือพงหนังสือพิมพ์หรือว่าออนไลน์อะไรต่างเยอะแยะไปหมด
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
รวมถึงประธานกรกตนายอิทธิพรบุญประคองนะครับ
ก็บอกว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการแบ่งเขตเลือกตั้งสอสอ
เป็นเรื่องธรรมดาคงห้ามความคิดใครไม่ได้
ที่สำคัญขณะนี้ มีพักการเมืองอยู่ถึงแปดสิบสี่พัก
เพราะฉะนั้นการแบ่งเขตเลือกตั้งสอสอ
จะถูกใจทุกพักคงเป็นไปไม่ได้
ที่สุดแล้วมันจะไปเป็นปรากฏการณ์เหมือนคล้ายๆเหมือนกัน
ที่จะมีการแบบบอยคอตไหมครับท่านครับท่านกลัวไหมครับ บอยคอตไม่เกิดการ บอยคอต
ทีนี้มาดูปฏิกิริยาของพรรคการเมืองกันหน่อยนะคะ
นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
บอกว่าการแบ่งเขตเลือกตั้งครั้งนี้
ยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่ายังติดอยู่ในกรอบความคิดเดิมๆที่อาศัยอำนาจช่วงชิงความได้เปรียบ
อยากเตือนกรกต ว่าถ้าไม่ทำหน้าที่ของตัวเองก็ต้องรับผิดชอบกับผลที่อาจจะตามมา
เพราะมีบทเรียนให้เห็นแล้วในอดีตที่กรกตต้องโทษจำคุก
สุดท้ายเนี่ยก็หวังว่าประชาชนจะเห็นนะครับเพราะว่าผมว่าประชาชนคนไทยก็คงรังเกียจ คนที่มีพฤติกรรมเอารัดเอาเปรียบ จะเปรียบเทียบการใช้อำนาจรัฐในปัจจุบันกับตอนช่วงปี สี่แปด คิดว่าก็ตอนนี้ก็ในฐานะที่อยู่มาทั้งสองยุค ก็ต้องบอกไม่ค่อยเห็นความแตกต่างกันเท่าไหร่แล้วนะครับ
คือนักข่าวถามว่าเนี่ยยุคนี้ ยุคการเมืองแบบยุคนี้กับยุคเมื่อก่อนที่จะเนี่ย
ปฏิวกปฏิวัติอะไรกันเนี่ย แตกต่างกันไหมคุณอภิสิทธิ์บอกไม่ต่างกันมาก ก็ไม่ต่าง
พรรคไทยรักษาชาติค่ะก็ประกาศภารกิจขอสกัดกั้นทุกวิถีทาง
ไม่ให้พลเอกประยุทธ์กลับเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้อีกสมัยค่ะ
นายจตุรนฉายแสงประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคบอกว่าเรื่องนี้ถือเป็นรอยด่างของกกต.
ในการทำหน้าที่จัดการเลือกตั้งนะคะ สะท้อนให้เห็นว่าคสช.เข้ามาแทรกแซงการทำงานของกกต.ได้
เท่ากับเป็นการปักทงเริ่มต้นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะไม่เป็นธรรมและไม่เสรีค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวที่กรกตวันนี้นะครับที่สำนักงานของกรกตนะฮะ
ก็มีกลุ่มเครือข่ายคนอยากเลือกตั้งนำโดยนางสาวณัฐฐามหัฒนานำไฟฉายกับแคลเซียม มามอบให้กับกกต.
บอกว่า ให้ไปช่วยบำรุงกระดูกสันหลังให้กับกรกตเพราะว่าตอนนี้ต้องทำหน้าที่อย่างยากลำบาก
แล้วก็ยื่นจดหมายเปิดผนึกให้กกตไปตรวจสอบความสัมพันธ์ระหว่างพรรคการเมืองกับรัฐบาลและคสช.
ก่อให้เกิดความได้เปรียบและไม่เป็นธรรมในการเลือกตั้ง
เรียกร้องให้หยุดการออกคำสั่งของหัวหน้าคณะคอสชตามมาตรา สี่สิบสอง
แล้วก็เห็นว่าควรจะเชิญองค์กรระหว่างประเทศมาร่วมสังเกตการการเลือกตั้งสสในไทยอย่างเป็นทางการด้วย
และพักการเมืองสามารถแข่งขันกันได้อย่างเท่าเทียม